เรื่องแรกอยากพาไปอัปเดตข่าวนี้ก่อนจำได้ไหมคะ
ที่มีสาวธอมคนหนึ่งเขาบุกเดี่ยวไปจี้ชิงเงินธนาคารธกส ที่ประจวบคีรีขันธ์
แล้วปรากฏว่าจังหวะกำลังจะจี้มีลูกค้าเขาไปรอลงทะเบียนเราชนะอยู่เยอะไง

คนร้ายตกใจก็วิ่งหนีออกไปยังไม่ได้เงินสักบาทหนึ่ง
ทีนี้เราได้ภาพวงจรปิดมาอีกมุมนึงเป็นจังหวะที่คนร้ายเนี่ย
วิ่งออกมาและจะไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่ขี่หลบหนีไปค่ะ
ดิฉันชอบบทสนทนาแม่ลูกคู่นี้มาก
คือเป็นกล้องมือถือของแม่ลูกคู่หนึ่งนะคะที่ขับรถผ่านมา
พอดีคือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ธนาคารทกศสาขาอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์กลางวันแสก
นี่คือภาพที่คนร้ายอะค่ะ

แล้วก็จะไปจี้ชิงเอาเงินที่ธนาคารเนี่ยค่ะเนี่ยควักปืนออกมาเลย
แล้วก็เนี่ยบอกเอาเงินมาอ้าวพนักงานตกใจวิ่งหนีไปหมดเลยเพราะมันมีกระจกกั้น
แล้วคนเขามารอลงทะเบียนเราชนะกันอยู่เยอะคนร้ายก็เอาไงอะ
จังหวะนี้ที่วิ่งหนีออกไปเพราะว่าคนที่เขามารอลงทะเบียนเขาตะโกนก่อนเลย
ตำรวจมาตำรวจมาคนร้ายก็เลยตกใจวิ่งหนีออกไปเลยนะคะ
แล้วก็ไปเจอกับสองแม่ลูกที่ขับรถผ่านมาเมื่อสักครู่นี้

เห็นแบบคนถือถุงพลาสติกแล้วใส่หมวกกระน็อกเต็มใบแล้ววิ่งอะ

ลูกบอกแม่แม่แม่ถ่ายเลยถ่ายเลยเนี่ย
ทำอะไรผิดมาหรือเปล่าไปขโมยของมาหรือเปล่า
แล้วก็ขับตามไปมีจังหวะเปิดกระจกถามด้วย
ไปทำอะไรมาเนี่ยไปขโมยของเข้ามาหรือเปล่า

เก่งมากแล้วจังหวะคนร้ายวิ่งเข้ามาที่กระจกอะเพราะเขาเปิดกระจกไง
ลูกสาวก็บอกแม่ไปไปไปดุเดือดจริงแต่ก็พยายามขับตามไปถ่าย
จนเห็นว่าคนร้ายเนี่ยไปขโมยมอเตอร์ไซค์ของประชาชนนะคะ
จำทะเบียนได้ด้วยนะแล้วก็ขี่หลบหนีไปนะคะ
แล้วก็เอารถคันนี้ไปจอดทิ้งไว้ริมถนนใกล้อาหารร้านอาหารฟองเบียร์
ที่ชุมชนปากคลองบางนางรมคนร้ายเนี่ยวิ่งหลบหนีข้ามคลองบางนางรม
หลบซ่อนในป่าโกงกลาง
เบื้องต้นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
วันนี้ตำรวจนำกำลังชุดสืบสวนติดตามคนร้ายแล้วแล้วก็สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วนะคะ
เรื่องต้นคิดว่าคนร้ายไม่น่าใช่คนในพื้นที่เพราะไม่ชำนาญเส้นทาง
เห็นได้จากการขี่รถวนไปวนมาเพื่อหาทางหลบหนีก่อนที่จะทิ้งจักรยานยนต์แล้วก็วิ่งหนีไป
ยังจับตัวไม่ได้แต่ตำรวจบอกว่าอีกไม่นานจับได้แน่
เอาเป็นว่าตั้งประกาศรางวัลนำจับเลยก็แล้วกัน
ใครมีเบาะแสหรือรู้หรือเห็นหรือสามารถให้เบาะแสที่นำไปสู่การจับกุมได้
หมื่นบาทตำรวจให้เลยนะคะ